วันนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วนะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีและมือปราบมารศาสนา
ล่าสุดเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพราะมีชาวบ้านในท้องที่ร้องเรียนมาว่า

เจ้าอาวาสเอาเด็กผู้หญิงเข้าไปในกุฏิ
แล้วพอไปถึงหมอปลาสื่อมวลชนก็ก๊อกเปิดประตู
เจ้าอาวาสทำไงดูคลิปนี้ค่ะ นี่ มาหมอหมอมาหมอมา พ่อครับ ผมเปิดไฟด้วย ทำอะไรอยู่ครับผม เขาบอกว่า

มาทำอะไรครับเนี่ย ก็มาเที่ยวกัน ค่ะ ลูกมาเล่นกับพ่อจ้ะ เหรอ อะแล้วนี่เป็นเป็นเป็นอะไรกันอะ ลูกเป็นหลาน เป็นหลานเหรอ
เนี่ยได้ยินไหมคะเนี่ยน้องตัวเล็กอะ
เด็กที่ว่านี่ไม่กี่ขวบเองนะพี่เบิร์ต

ทีนี้ก็ถามเจ้าอาวาสหมอปลาถามเจ้าอาวาส
ได้ยินท่านตอบไหมคะเป็นหลาน

แล้วในกุฏิตอนที่หมอปลากับทีมนักข่าวบุกไปถึงนะคะ
นอกจากน้องผู้หญิงตัวเล็กหนึ่งขวบนั่นแล้วนะคะ
มีเด็กผู้ชายสองคนแล้วก็เด็กผู้หญิงอีกสองคน
ทั้งหมดอายุเพียงสิบห้าสิบหกปีเท่านั้นค่ะ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ

พอถามเนี่ยเจ้าอาวาสชี้แจงไหม

เด็กที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นหลานอัตมาที่ดูแลอยู่
แล้วก็ปฏิเสธว่า
อัตมาก็คือหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่พระสายเปย์
ไม่ได้เลี้ยงดูเด็กผู้หญิงตามที่มีคนกล่าวหา
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาได้มีการส่งเสียอุปการะคุณค่าเทอม
ให้กับเด็กยากจนในชุมชน สองถึงสาม คน
ส่งเสียจนจบปริญญาตรี

ส่วนสาเหตุแล้วทำไมต้องปิดประตู

คืออย่างนี้หลวงพ่ออธิบายบอกว่า
ที่ปิดประตูกุฏิเพราะเปิดแอร์
ถ้าเกิดว่าเปิดประตูไว้เดี๋ยวความเย็นแอร์มันก็จะออกไป
เอาล่ะพูดเท่าไหร่ถามเท่าไหร่ก็ยังไม่ยอมรับ
ว่าเอาผู้หญิงเข้ามาในกุฏิตามที่ชาวบ้านเขาส่งคลิปให้หมอปลาดู
หมอปลาบอกว่าอะงั้นหลวงพ่อดูนี่
เอาคลิปสองคลิปที่ชาวบ้านส่งให้หมอปลา

ใช่ค่ะเด็กผู้หญิงออกมาแล้วก็ลักษณะคือนี่เห็นไหม
เนี่ยเหมือนมาปิดประตูของกุฏิไหมคะ

กลางคืนพี่เบิร์ตนี่ค่ะ
แล้วตอนกลางคืนทำไมมาอยู่กุฏิเจ้าอาวาสอะ
ถ้าเจ้าอาวาสบอกว่ามาเที่ยวเล่นเนี่ยดึกก็น่าจะกลับแล้วไหม
ใช่ค่ะ เนี่ยแต่ว่าพอถามเรื่องของคลิปนี้นะคะ อืม
ท่านก็ปฏิเสธอ้างบอกว่ามีเด็กผู้หญิงมาหาจริง

คุณผู้ชมดูนะคะห้าโมงเย็นหรือเปล่า อันนี้อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่ไม่น่าใช่ห้าโมง
คลิปหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเหมือนลักษณะคือมาคนเดียวไหมคะ
เดินมาหน้าประตูแล้วก็เห็นจีวรพระสีเหลืองเนี่ยแขวนอยู่นะคะ
ทีนี้ท่านบอกว่ามาจริงนะเด็กผู้หญิงเนี่ยแต่จะให้กลับไปห้าโมงเย็น
ไม่เคยนอนค้างคืนที่กุฏิ
เอาล่ะหลวงพ่อไม่เป็นไรทั้งหมอปลาและนักข่าว
นอกจากจะเป็นนักข่าวแล้วเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนด้วย
เป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานด้วยนะคะ
ถามต่อคุณผู้ชมถามใครล่ะทีนี้ในเมื่อเจ้าอาวาสไม่ไม่ยอมรับแบบนี้นะคะ
ไปถามถามพระลูกวัด
พระลูกวัดยืนยันกับนักข่าวว่า
เคยเห็นเจ้าอาวาสพาผู้หญิงมานอนที่กุฏิตอนกลางคืน
ในขณะที่เจ้าอาวาสบอกว่าไม่เคยให้ใครมาค้างคืน

คุณผู้ชมลองตัดสินดูว่าจะเชื่อใครนะ

ผู้หญิงที่มานุ่งกางเกงขาสั้นเสมอจุด

นิมนต์สามเณรแล้วก็พระลูกวัดเนี่ยมาถามต่อหน้าเจ้าอาวาสเลย

เนรก็มีท่าทีลักษณะเหมือนเกรงใจเจ้าอาวาส
เกรงใจแล้วก็ทั้งกลัวด้วยเพราะว่ามีจังหวะหนึ่ง
คุณผู้ชมลองดูนะคะเจ้าอาวาสคอยสะกิดแขน
ปรากฏว่าเนรรูปนั้นบอกว่าเห็นเจ้าอาวาสมาผู้หญิงจริงพาผู้หญิงมาจริง
จังหวะนี้อันนี้เนี่ยหมอปลาห้ามไม่ต้องมาสะกิดนะ

หลวงพ่อจะอธิบายยังไงอะ

เนรเคยเห็นมานอนค้างคืนไหมครับ ค้าง เคยครับ
ค้างคืนเลยหรือไม่ไหนเน่น
ตอบหลวงพ่อหน่อย ตอบไปเนรหันหน้ามองหลวงพ่อไปเลย

ไม่ได้มาคนเดียวมันก็มาเยอะแยะ เณรมาคนเดียวไหมเณรพูดไปเลยเณรจะกลัวอะไร พระอีกรูปหนึ่งก็บอกว่า
คนเดียวนะ เออดูเนร
แกก็ดูไม่ค่อยกล้าตอบอะเนาะ
ตอบไม่กล้าสบตาหลวงพ่อค่ะเห็นไหมคะหันมาหาหมอปลาอย่างเดียวเลยอะหมอปลาก็บอกหันไป
ทางหลวงพ่อเลยเนี่ยคุณผู้ชมหมอปลาเนี่ยทำหน้าที่
เป็นพนักงานสอบปากคำด้วยนะคะแล้วทำหน้าที่เป็นพิสูจน์หลักฐานด้วย
เอาล่ะหลังจากที่สอบปากคำหลวงพ่อเสร็จแล้วไปดูรอบกุฏิของเจ้าอาวาสหน่อย

กล่องถุงยางอนามัยและถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วด้วย

จากนี้ยังไปเจอสเปรย์ชะลอการหลังวัยเนี่ย

นักข่าวบอกว่ามันคือสเปรย์ชะลอการหลังวัยไปอ่านสลาก

มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะไปเจอในวัดเลยนะ

หลวงพ่อมีชุดคำอธิบายออกมา

หลวงพ่อบอกว่าอ๋อวัดนี้เป็นวัดสาธารณะ
มีการจัดตลาดนัดคนก็เดินผ่านไปผ่านมา

ถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วกล่องถุงยางอนามัย
สเปรย์กันชะลอการหลังวัย

เพราะพี่สาวแนะนำมาให้ขอทุนการศึกษา

เธอเคยมาตอนเรียนชั้นม๑แล้วก็ชั้นม๒

แต่ยืนยันว่าไม่เคยถูกลวนลาม

แต่เป็นเพื่อนอีกคนไม่ทราบว่ามีความสัมพันธ์เกินเลยกับเจ้าอาวาสหรือไม่

เจ้าอาวาสยังคงปฏิเสธเสียงแข็งแบบนี้นะคะ
แล้วยังไงต่อหมอปลาเดี๋ยวรอรอดูต่อนะคะ
อ่าขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
นายประทีปภูลาภนักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษรักษาราชการ
แทนผู้อำนวยการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา

ก็นี่ค่ะไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสใช้เวลาสักประมาณสิบนาที
แล้วออกมาเปิดเผยว่าเอ้าเจ้าอาวาสก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธนะคะ
พร้อมให้เจ้าคณะอำเภอมาตรวจสอบ
ถ้าเกิดว่าทำผิดจริงก็ถือว่าเข้าข่ายปราชิกนะคะ
เออน่าจะต้องศึกจากการเป็นพระนะถ้าเกิดเพราะว่าผิดจริงนะ
แล้วดูท่านนั่นสิคะก็ไม่ค่อยสำรวมไหม
นะอืม